ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อันนี้

มาแล้วนะแต่เดี๋ยวกำลังวิ่งมารอสักครู่หนึ่งคุณผู้ชม
เพราะว่าจริงวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันหยุดเนาะ

โอ้โหเป็นกระแสที่พูดถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว

กินขนมอยู่ อันนี้เข้าจริงๆอุ้ยสวัสดี น้องก็แบบเอ้า มี
มีขนมปังแสนอร่อยมาใช่ไหมเราต้องกินขนมหน่อย

เพราะว่าวันนี้วันนี้มันเงียบผิดปกติไง

ความเงียบมาความแบบอึมคึมใหม่อีกรอบเนาะ

จะเรียกคำว่าระลอกสามกันแล้วทีเดียว
แต่ทุกคนก็ไม่อยากให้เรียกคำนี้ไงเพราะมันจะรู้สึกว่า
เศรษฐกิจมันจะลงไปอีกก็ ขอความร่วมมือ
ค่ะทางศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
วันนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มรายใหม่สองร้อยห้าสิบรายด้วยกันค่ะ
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสมนะวันนี้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
รักษาหายเพิ่มหนึ่งร้อยแปดรายนะคะ
กลับบ้านแล้ว สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ราย แล้วก็ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ เก้าสิบห้า ราย
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งออกเป็นหนึ่งจากระบบเฝ้าระวัง
และระบบบริการ เก้าสิบ ราย
ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกวันนี้เยอะนิดนึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้ารายนะคะ
แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
เข้าสถานกักกันอีกห้ารายด้วยกันค่ะ

ตนไม่ใช่รัฐมนตรีที่จะเดินทางไปย่านทองหล่อ
ตามที่กระแสข่าวก่อนอันนี้เขาบอกว่ามีรัฐมนตรีไปสองคน
แต่ก็ต้องไม่รู้ว่าแบบว่าคนไหนเป็นคนที่ไปนะคะ
ซึ่งทางนายศักดิ์สยามก็บอกว่าซึ่งถ้าตน ก็ร่วงแล้ว
พร้อมยืนยันว่าตอนนี้ร่างกายเขายังแข็งแรงดี
แล้วก็ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าครบทั้งสองโดสแล้ว
ทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากกระแสข่าวนะคะ
ที่แชร์กันในโลกออนไลน์ระบุว่าน้องฟ้าใส
อันนี้เป็นดาวดังอยู่ที่คริสโตคลับที่ทองหล่อ
ก็โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งว่าตอนนี้เนี่ยผลออกมาแล้ว

ใครที่อยู่ใกล้หรือสัมผัสฟ้ารีบไปตรวจเพื่อจะรักษา
หายไวต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
ซึ่งกระแสข่าวยังระบุอีกว่า
อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มไฮโซ
รวมถึงระดับรัฐมนตรีคนดัง
คือแถวทองหล่อมันก็จะมีคลับดังหลายที่
ใหญ่มากนะคะแล้วก็มีทั้งผับบาร์อะไรก็ว่ากันไป
แล้วโดยปกติเนี่ยตามปกติของคนที่ไปเที่ยวผับ

ไปร้านนึงเขาก็จะเปลี่ยนอีกร้านหนึ่ง
หรือถ้าอย่างไปพวกคลับต่างเนี่ย
ก็คือจะมีแบบว่าน้องเนี่ยดาวดังแต่ละแต่ละที่แต่ละที่
บางทีเขาประจำอยู่ที่ร้านนั้นปั๊บ
บางทีลูกค้าออกไปแล้ว ลูกค้ากลุ่มใหม่มา
เขาก็ไปบริการลูกค้ากลุ่มใหม่อีก
ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นแบบต่อแล้ว
คลับนี้ก็ค่อนข้างแบบเป็นคลับไฮโซ
ดังนั้นคนที่ไปแต่ละคนก็ค่อนข้างเป็นคนมีเงิน

ท่านผู้ชมฮะแน่นอนวันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นมา
เป็นการรับน้องรัฐมนตรีใหม่เลยแล้วกัน
จากกรณีที่คุณตรีนุษย์เทียนทอง
คุณตรีนุษเทียนทองนี่ถือว่าเป็นรัฐมนตรีป้ายแดง

หลังจากที่รับแจ้งว่ามีผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดี
ที่เขาได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ
เมื่อวันที่สี่เมษายนปรากฏว่าคนที่มาร่วมแสดงความดีติดโควิด
ติดโควิดขนาดเดียวกัน
ในระหว่างนี้สี่เมษายนอะไรเกิดขึ้นครับ
เมษายนคุณตรีนุษย์ก็ได้ไปประชุมคอรมอ

แล้วก็ไปรับนโยบายจากคุณวิศนุเครืองามรองนายกเนี่ย
เมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมานะครับที่กระทรวงเนี่ย
ล่าสุดวันนี้คนที่จะต้องตอบคำถามนี้ดีในคอรมอก็คือคุณวิศนุ
คุณวิศนุให้สัมภาษณ์ว่าได้รับทราบเรื่องที่นางสาวตรีนุษย์ขอกักตัวแล้ว
ส่วนวันที่ตนไปร่วมประชุมแล้วก็มอบนโยบายกระทรวงศึกษาธิการนั้นนะ
เมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาตนสวมใส่หน้ากากตลอดอนามัยตลอดเวลา นะฮะ

เมื่อถามว่าจะต้องเข้าไปตรวจเชื้อหรือเปล่า
หรือต้องกักตัวป่ะคุณวิศนุบอกว่าตนกำลังรอรับแจ้งจากแพทย์กรมควบคุมโรคอยู่ว่าจะต้องปฏิบัติตัวกันยังไง
ขณะเดียวกันวันที่เจ็ดเมษายนมีแค่การร่วมประชุมคอรมอเท่านั้น
ช่วงนี้ไม่มีภารกิจอะไรก็สามารถงดงานบางอย่างได้
นี่มันเริ่มลามไปในวงการบันเทิง
นั้นมีใครบ้างพี่ลูกเกด พี่พี่พิมพ์ด้วยไหมคะพี่ซอนย่าด้วยไหม พี่ลูกเกด พี่พิมพ์กับคือ
คือพี่พิมก็สนิทกับพี่ลูกเกดไง
ตอนนี้ก็มีทั้งคนไปตรวจ
ไปตรวจ ที่ ไปตรวจที่แบบ ตรวจแล้วก็ยังต้อง
ก็ต้องรออีกตั้งหลายวันก่อนเพราะว่ามันยังอาจจะ อีกรอบหนึ่ง
แต่ขณะเดียวกันผู้จัดการของนาดาวนะครับ
ผู้จัดการของนาดาวเนี่ยก็ต้องไปดูกันว่า เป็นยังไงกันบ้าง รู้จักแกด้วย
หนูรู้จักแกนานแล้วตั้งแต่สมัยหนูเล่นหนัง

ไม่ได้เจอไม่ได้เจอไม่ได้เจอแกนานมากตั้งแต่เล่นหนัง สมัยอืม
ปรากฏว่าโอเคศิลปินนาดาวน่าจะต้องกักตัวกันพอสมควร
นาดาวได้มีแถลงออกมาแล้วนะฮะว่าวันนี้คือวันนี้
ตั้งแต่เมื่อคืนคนจับตาวงการบันเทิงของเรามาก
ว่าพวกเราจะทำยังไงกันต่อวงการบันเทิง
ถ้าเกิดมันมีการแพร่ระบาดในกองถ่าย
กองถ่ายละครกองถ่ายอาจจะต้องหยุดหมดหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องดูว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อไป นะฮะ อืม แต่อย่างกองละครเนี่ยหยุดแน่นอนไปละที่ที่มีน้องนักแสดงเนี่ยที่เป็นตัวประกอบเข้าฉากด้วยวันหยุ
ส่วนทางนาดาวเองอย่างที่บอกไปว่าพอพี่เขาจะเป็นคน
ที่ดูแลในเรื่องของศิลปินด้วยตอนนี้เป็นผู้บริหารแล้วเนี่ย
พอดีเขาอาจจะมีการใกล้ชิดเจอน้องบ้างอะไรอย่างนี้

บางทีตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนก็ต้องกักตัว
อย่างที่เมย์พูดไปแล้วว่าวันนี้นะฮะ
กรทมสั่งปิดสถานบันเทิงหมดแล้ว

วัฒนาบางแคร์ยังไงก็ต้องปิดตอนนี้

ขนาดนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วฮะหกเมษายน
ความจริงเราจะต้องกลับบ้านกันประมาณสักวันที่
ปกติเก้านี่คือกลับบ้านกันแล้ว

ถ้าสมมุติวันนี้รู้สึกบุรีรำจะนำร่องแล้ว
นำร่องไปเลยว่าถ้าสมมุติคุณมาจากพื้นที่เสี่ยง

นิ่งสีแดงตอนนี้ประกอบไปด้วยจังหวัดอะไรบ้าง

เอาใกล้ใกล้รอบนนทบุรี ปรากฏว่าทางเออนะ
ทางจังหวัดบุรีรำเขาบอกเลยว่าสิบสี่วันกักตัว

คำถามนี้คนที่จะตอบก็คือคุณอนุทิน
คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเขาบอกเลยครับว่า
กล่าวถึงอย่างแรกการจัดโซนในพื้นที่ก่อน
ว่าจะมีการจัดโซนมีหลายสี
สีแดงก็มีสีม่วงก็มีนะครับ

เขาได้ประชุมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะฮะ

แต่อาจจะต้องเฝ้าระวังเขาว่าอย่างนั้น
ไม่ให้เล่นแต่แรก มันไม่มีอยู่แล้วนะฮะ
ไม่ได้กลับไปสนุกสนานเฮฮากินเหล้าหรือไปเที่ยว
ในหมู่เพื่อนฝูงอยู่แล้วช่วงนี้
แม้จะมีการประกาศเป็นพื้นที่สีแดงแต่วันนี้คุณอนุทินเขายืนยันแล้วนะฮะ
ไม่มีการกักตัวนะครับสามารถเดินทางกับภูมิลำเนาได้
ไม่มีการกักตัวนะครับสำหรับพื้นที่สีแดง
อะไรจะเกิดขึ้นหลังจากการปฏิบัติตนในวันนี้พื้นที่สีแดง
ร้านอาหารกลับมาปิดสามทุ่มค่ะร้านอาหารกลับมาปิดสามทุ่ม
การขายเบียร์แอลกอฮอลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ห้ามให้มีการจัดการแสดงดนตรีเอาง่ายคอนเสิร์ตหยุดหมด
ทุกอย่างต้องปิดก่อนสามทุ่ม เพื่อความปลอดภัยของประชาชนส่วนใหญ่นะครับ
ปรากฏมีกระแสข่าวลือว่าสอสอและรัฐมนตรีไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
คุณอนุทินกล่าวว่าอย่าไปสนใจรัฐมนตรีไม่เกี่ยว
ใครก็ไม่สมควรไปเที่ยวในสถานที่ที่มีความเสี่ยงทั้งนั้น
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องตามข่าวต้องมาตรวจเท่านั้นเอง
เมื่อรู้ว่าตรงไหนเป็นจุดเสี่ยงก็ต้องพยายามเลี่ยงไปในช่วงนี้
หากถึงเดือนมิถุนายนวัคซีนมาถึงก็ได้ฉีดกันทั่วหน้า
อันนี้คุณอนุทินพูดอย่างนี้แล้วค่อยกลับไปใช้ชีวิตกันเหมือนเดิมนะฮะ
เราไปฟังเสียงคุณอนุทินกันสักนิดนึง ค่ะ

ถ้าคนกรุงเทพหรือคนในประกาศพื้นที่สีแดงเดินทางไปที่ไหนก็ไม่ถึงกับว่าต้องกักตัว
เรากักตัวเฉพาะคนที่ติดเชื้อ กักตัวเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงสูงเลย จะสงกรานต์แล้ว
ทุกอย่างมันก็คลายล็อกแล้ว ช่วยกันถือว่าอย่าเพิ่งรักสนุกจนเกินไปไง ใช่ไหมเรา เรา เราก็เห็นว่ามัน
โอเค การแยกภาชนะการ
หลังๆเนี่ยไม้คนเล่าเนี่ยยังทำให้ติดโควิดได้เลยนะ
ต่อให้เราแยกแก้วแยกขวดแต่ว่าเราใช้น้ำแข็งถังเดียวกัน

เราจะไม่ตื่นตัวก็ไม่ได้นะ ที่ผับที่ทองหล่อเนี่ย ใช่ไหมสองร้อยสี่สิบคนติดไปทั้งร้อยสี่สิบแปดคนแบบนี้เนี่ยอย่างนี้
คนก็เลยไปมุ่งประเด็นว่ารัฐมนตรีคนนั้นที่ไปเที่ยวทองหล่อคือคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะถ้าเอาจริงก็คือเป็นน้องของคุณเนวินชิดชอบเนี่ยแหละนะครับ
ว่าโอเคละเกี่ยวกับรัฐมนตรีที่ไปเที่ยวทองหล่อวันนี้นะครับคุณศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยสายหน้าว่าเฮ้ยไม่ใช่เขาแน่นอน
ไม่ใช่รัฐมนตรีที่เดินทางไปย่านทองหล่อตามที่มีกระแสข่าวแน่นอน
พร้อมระบุว่าถ้าไปตนก็ล่วงแล้วพร้อมยืนยันว่าขนาดนี้ร่างกายแข็งแรงดี
ได้รับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าครบสองโดสแล้วด้วย
คือรัฐมนตรีศักดิ์สยามบอกเขาได้รับ วัคซีนครบสองโดสแล้ว
ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้หยิบยกขึ้นมาพูดในคณะการประชุมคอรมอ
ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะฮะเพราะว่าตั้งแต่มีกระแสข่าวมาเนี่ย
ยังไม่ได้มีการประชุมคอรมอลเลยและไม่ทราบว่าใครเป็นคนปล่อยข่าว
หรือมีเจตนาอย่างไรนะฮะอันนี้คือคุณศักดิ์สยามเขาพูดมาอย่างนี้เลยนะครับ
ทั้งนี้สืบเนื่องจากแบบว่ามันมีในโลกออนไลน์ครับ ในโลกออนไลน์บอกว่าน้องฟ้าใส
น้องฟ้าใสที่เมื่อกี้คุณเล่าไปน้องฟ้าใสนี่คือระดับฮิตท็อปฮิต เป็นดาว
เป็นดาวดาวดังของคริสตันคลับ อันนี้คือจุดเริ่มต้นก่อน
ดาวดังคริสตันขับน้องฟ้าใสเนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งเพื่อนว่า
เฮ้ย ตัวเขาเองอะติดเชื้อโควิดแล้วนะ แล้วก็ระบุว่าตอนนี้ผลออกมาแล้วนะคะ อืม
ฟ้าใสเนี่ยพบเชื้อโควิดค่ะใครอยู่ใกล้หรือสัมผัสฟ้า
รีบไปตรวจนะคะเ พื่อจะได้รักษาหายไวๆต้องขอโทษทุกคนด้วยปรากฏกระแสข่าวมันก็เลยตีกลับเพราะว่าน้องฟ้าใสเนี่ย ถ้าสมมติจะแบบว่าเขาเป็นเหมือนพิตตี้ถูกต้องไหมเขาแบบว่าตัวท็อปอะ แสดงคนที่จะต้อง เอ็น ก็คือจะ ต้องเป็นระดับอืมอืม เจอเยอะ เนาะ หลายคน
ระดับคนร่ำคนรวย ระดับคนร่ำก็อาจจะมีกลุ่มไปถึงรัฐมนตรีมีกลุ่มไปถึงซุปเปอร์ไฮโซทั้งหลายพวกที่มีเงินกัน ใช่ใช่
ถึงสองสองคนซึ่งอย่างที่บอกเมย์ได้อธิบายไปแล้วบ้างเหมือนกันว่า
ฟ้าใสเนี่ยเขาไปเที่ยวสามผับเลยนะ

ผับเนี่ยคือทั้งทองหล่อศรีลมแล้วก็รัชดา
ในช่วงวันที่หนึ่งเมษายนแล้วก็สองเมษายน
เขามาตรวจเจอโควิดวันที่ห้าเมษายน
แต่ในระหว่างนั้นเขาก็จะมีไปช้อปปิ้ง

แบรนด์เนมตามห้างต่างมีไปโรงแรมดังหลายที่อะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าไอ้คลัสเตอร์ผับทองหล่อเนี่ย
มีการติดเชื้อกันหลายคนมีข่าวลือถึงขนาดว่า

ตอนแรกอะนะฮะแล้วก็มีไฮโซเนี่ย

เพราะว่าเขาแบบว่าไปใช้ตรงที่นั้นน่ะคริสตันผับ

ไม่หนูหนูไม่รู้ข้างในมันเป็นยังไงคือมันแอ

เพื่อนจะพูดนู้นนานแล้ว
เห็นจากในรูปมันก็เป็นมืดอะใหญ่
ฉันเคยโดนพานทองแท้แกล้งไง

กล้าให้กินแล้วพาไปเที่ยวอย่างนี้แหละ

แทนที่ไปวิ่งใกล้จับปรับปั้มผู้หญิง

เอาอย่างนี้มันก็เลยแต่นั่นมันเหตุการณ์นานมาแล้วล่ะ

ค่าเฉพาะชาร์จก็ แพงแล้ว น่าจะ
เรามีเสียงของคุณศักดิ์สยามสักนิดไหมจ๊ะ

แล้วเมื่อกี้เราว่าอย่างคุณศักดิ์สยามเขาก็ออกมาพูดอย่างชัดเจนว่า

ขณะเดียวกันวันนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุด
ก่อนที่เราจะไปข่าวอื่นเนี่ยนะฮะ คือเขาบอกเลยคุณหมอธีรวัตรเขาได้ออกมาพูดเป็นอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่า
ถ้ารอบนี้เข้าข่ายการระบาดรอบที่สามเนี่ย อันตรายที่สุด
อันตรายกว่ารอบแรกรอบสอง
คุณสังเกตรอบแรกที่มาเมื่อปีที่แล้วอะ
ร้านอาหารหลายมันเป็นวิกฤตที่เป็นโอกาส
เห็นไหมแกรปฟู้ดมีอาชีพใหม่มีรถนู่นมีรถ

ตรวจที่โรงพยาบาลดังห้าวันยอดพุ่งไปร้อยกว่าคน

โควิดเนี่ยเข้าข่ายการระบาดรอบ๓
แบบที่ขับรถเข้าไปตรวจเนี่ยนะ

นี่มีกลุ่มที่แบบว่าเรียนด้วยนะ

ผับทองหล่อส่วนใหญ่

คนร่ำคนรวย มีกลุ่มที่เรียน

เขากำลังจะแบบลืมตาอ้าปากว่าสงการนี้ใช่

ก่อนจะถึงปีใหม่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์
โควิดก็มารอบนี้อีกหนึ่งอาทิตย์

เตรียมของที่จะแบบเอ้ยฉันจะมีกักตุลสินค้า

ละลอกสามขนาดนี้เข้าตามคุณสมบัติแล้ว

การออกอาการที่ต้องเข้าโรงพยาบาล

หลังจากนี้จะเป็นยังไงแล้วอีกไม่กี่วันเราจะเข้าสู่สงการกันแล้วเนี่ย

แองจี้ยืนยันกลับบ้านไหมคะ กลับไหม กลับ

ผู้คนสังสรรค์ในที่ที่แบบคนแออัด
อะไรอย่างนี้ช่วงนี้ผับบาร์เราก็งดไปกันก่อน

คลายไง ภาวะที่เป็นแต่ปรากฏพอเกิด
อันนี้ก็กระตือรือร้นกันขึ้นมาได้อีกหน่อย
ก็เริ่มแชร์กันแล้วแต่ละจังหวัดก็เริ่มแตกแล้ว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
จังหวัดเป็นยังไงก็ ตอนเดินทางก็
สุดท้ายก็แล้วแต่ผู้ว่าราชการจังหวัด
ไม่แต่ถ้าสมมุติกักไปสิบสี่วันก็ไม่ต้องสงการแล้วมากลับ
ก็เท่ากลับไปเท่ากับอยู่ไปถึงเดือนหน้าเลยเหรอ

ก็แต่ละจังหวัดก็ให้ติดต่อสอบถามคนในพื้นที่หรือว่า

กลัวดีเลไงบางทีบางคนไม่ได้เข้าถึงสื่อถูกไหมอะ
ไม่รู้กักหรือไม่กักแบบนี้ไปถึงเอายังไงถูกไหมหรือไม่
แต่ก็ยังไม่ได้มีมาตรการบอกมาว่าห้ามเดินทางนะตอนนี้
ใช่เพราะพี่เขายังยืนยันว่าเดินทางได้ช่วงสงการ

ถ่ายรูปป่ะคะเห็นมีภาพถ่ายออกมา
เขาไปงานงานเดียวกัน

เพราะว่าตัวพี่เขาก็เข้าไปแบบทำงานประชุมอะไรอีก
เป็นรายชั่วโมงอะรายครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้
ตอนนี้คือชนบุรีอะ
มันมาจากอะไรมาจากทองหล่อทั้งนั้นเลย
ใช่ผับของทองหล่อเนี่ยมีตรวจไปพันกว่าคน
ตอนนี้ที่มีหนึ่งคือติดประมาณร้อยกว่าคน
เหลือรอผลอีกเก้าร้อยกว่านี้ว่าจะเป็นยังไง

ไปไหนเขาคือไม่มีตังค์แล้วอะ จะดิ้นไม่ได้อะไม่รู้จะดิ้น
ยังไงแล้ว อืมอืมนะครับอย่างที่บอกว่า เออวันนี้คุณไปดูในไทยรัฐ
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่เนี่ยแหละเขาก็พูดแล้วลอกระลอกสามขนาดเนี้ย เข้าตามคุณสมบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะคือคนติดเชื้อไม่มีอาการกระจายไปทั่วอย่างที่เมื่อกี้เล่า
ฟังฟังตอนนี้คือคนไทยกำลังรออะไรรอสัญญาณสุดท้ายรอสัญญาณสุดท้ายการออกอาการที่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะฮะถือว่าเป็นอาการหนักพอสมควร
นะเดี๋ยวเราคงได้ไปชมกับข่าวนี้เต็มกับไทยรัฐนิวโชว์นะ
เพราะว่ามันน่าจะ ต้องติดตามกระแสข่าวนิดนึงช่วงนี้ ปกติแองจี้
ทำสคริปต์มาให้ฉันถ้ามีโควิดฉันเอาไว้สุดท้ายสุดฉันจะไม่พูด
แต่ว่าไม่ได้นะวันสองวันนี้ต้องพูดก่อน ปกติอะทุกรายการที่ฉันทำอะคือ
โควิด คือเบาตัวนะแบบมันไม่ได้สาหัสมาก หน้าที่ของพวกเราคือ

แต่ณตอนนี้จะต้องเอาเรื่องโควิดขึ้นมาไว้บนสุดแล้ว

แต่ปกติฉันพูดตรงสองสามเดือนที่ผ่านมาตัวเราเองอะ
ข่าวโควิดปุ๊บฉันจะเอาสคริปต์ไว้ได้สุด

เนาะอ้าววันนี้มันกลายเป็นเรื่องสุดฮือฮาครับ
โลกออนไลน์เนี่ยแชร์กันอย่างกว้างขวาง
กับสาวประเภทสองคนหนึ่ง

น้องนาเดียนี่คุณดู

เพื่อที่จะไปลุ้นเกณฑ์ทหารกับเขาค่ะหนู

โดยสมัครใจขอจับใบดำใบแดงค่ะ
น้องนาเดียเนี่ยเขาโพสต์ข้อความระบุว่า
ผลการคัดเลือกทหารเมื่อวานจับสลากได้

บ่ต้องรับใช้ชาตินางกล่าว

นางกินยาคุมเนาะแองจี้ตั๊กเนาะ

แต่ว่าเด็กนางนางมีหายปลาลงหายปลาร้าเนอะเลิศเนาะ
หนูหนูนาเดียหนูไปคัดเลือกทหารกับเขาด้วย
เขาบอกอย่างนี้แหละครับมีคนถามว่ามีคนถามเข้ามาเยอะทำไมตัดผม
หนูตัดทำไมอะมันเสียดายอะไม่น่าตัดเลย
ขอความกรุณาเคารพสิทธิ์กันตรงนี้นิดนึงเนาะนางว่านะ
แล้วก็คือต้องชี้แจงตรงนี้ก่อนนะคะ
นางว่าอย่างนั้นนะเอาเอกสารตรงนี้ไปยื่นก็จบ
แต่หญิงไปสวยให้คนตะลึงนางกล่าว
หญิงไปสวยคนตะลึงทั้งอำเภอยังได้เลย
แต่คือความฝันของเราในวันเด็กนะในวัยของนาดี
อยากมีโมเมนต์ล้วงหายว่ะ

นางอยากบอกครั้งหนึ่งอยากจะมีโมเมนต์ที่ล้วงหาย
แล้วลุ้นใบดำใบแดงโอ๊ยอีบ้า

การเก็บโมเมนต์ดีการล้วงหายจับสลากมา
ไม่ได้อยากเป็นนะคะแต่อยากลุ้น อยากลุ้นอยากรู้สึกอยากอะดรีนาลีน นางอยาก
กลุ้น เขาก็แบบคนก็อ้าวหนูแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ใบดำเหรอลูก
นางก็บอกนางก็คิดหนักอยู่เหมือนกัน
คิดหนักอยู่เหมือนกันว่าถ้าได้ใบแดงแล้วเนี่ย
จะต้องไปอยู่ในกรมตัวเองจะไหวไหม
อีบ้าแล้วไปจับทำไม
จะใช้ชีวิตยังไง นางบอกว่ายอมรับว่าตื่นเต้น เสี่ยงเหมือนกันนะ
แล้วก็เสียวที่สุด
ตั้งแต่เกิดมาเลยนางบอกนางเสียวมากที่สุดในชีวิตเลย
หลายคนสงสัยว่าต่อจากนี้จะเอายังไง
ต่อจะเป็นผู้ชายเลยไหมเพราะตัดมาเป็นบ่อยๆอย่างนี้แล้ว หรือจะเป็นเกย์ลุคหวานหวาน หรือจะเป็นเก้งลุคหวานหวานหรือจะกลับมาเป็นสาวสองเหมือนเดิม บางคนถึงกับทักไปใน inbox ว่าชอบลุคเนี้ยขอเป็น มันทำ เออ
ให้นางเป็นผัวแล้วไง แกล้งนางน่ะแกล้งนาง นางก็บอกขอบคุณที่ชื่นชอบและขอบคุณขอโทษ

เสียใจนะแล้ว
ที่เราวางไว้แล้วค่อยก้าวไปทีละสเต็ปขอบคุณมาก
เขาก็ยังเป็นเพศสภาพแบบนี้ มันก็ได้หมด แต่เขายอมตัดผมเลยเนอะ เออยอมที่จะแบบว่าไป

ชีวิตหนึ่งมันครั้งหนึ่งไง เออแต่ก็เข้าใจแหละ

อย่างนี้หรือเปล่าเธออ๋อไม่แต่แต่งหญิง

ไม่คุณแม่แต่งหญิงบางคนเขาก็ไม่ชอบ

บางทีเห็นไหมไม่งั้นลูกกับคุณแม่

ใครจะชอบกูอีบ้า มีเยอะ
คือบางทีเขาไม่ชอบให้ออกสาวเยอะ

ก็อยากให้เป็นอย่างนี้เหมือนเป็นเกย์ลุคหวาน

เป็นเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่อย่างเงี้ย สวัสดีครับแม่ด้วย เอามา

คืออย่างนี้คุณคนนี้เขาไปทานราดหน้า

แถมฟรีมาสก์หน้า เหมือนแผ่นมาสก์หน้านะคุณนะเมื่อมีผู้ถูกเปิดเผยออกมา เหมือน
อย่างนี้นะคะคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ว่าเออเนี่ยดูสิทำไมส่วนใหญ่นะไอ้เขาบอกว่าแบบใบมันไม่ได้
นี่ก็ปิดหมดนะหน้ารถเมย์ก็ปิดหมดนะเนาะดูสิแล้วแล้วมันอยู่ในถ้วยได้ยังไงอะมันใบใหญ่ขนาดนี้เนาะ เออนะ นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นนะคะก็โพสต์ดังกล่าวเนี่ยก็บอกว่ามีคนเนี่ยนะคะเข้าไปแชร์ต่อเท่าไหร่รู้ไหม เก้าพันห้า
ครั้งก็มันก็ใหญ่จริงจริง
มา คลายหน่อย แป๊บหนึ่งเนาะสักครู่หนึ่งค่ะ

ค่ะเอออยากกินเลยอะ ท็อปคันทรี่
หัวม้าหอม อะวันนี้ก็ฝนตก
วันนี้ตก แต่กรุงเทพเป็นยังน้อยๆเนาะ เมื่อวานก็ฝนตกหนักมาก

ตกกระหน่ำเลยที่บ้านวันนี้เมื่อวานหนักหน่วง

เอาคุณแม่ เออ กรมอุตุเขา ก็ประกาศ เตือน อืม ไทยรัฐตกเบาๆเนาะไม่เห็นจะมีเลย

ยังวันนี้ ไม่ใช่ก็เนี่ยก็อยู่แต่ยังไม่ให้เข้าบ้าน

พรุ่งนี้อาจจะไม่แต่ที่สังเกตคือท้องฟ้าโปร่ง
อืมแต่มันไม่มีฝุ่น วันนี้ที่เชียงใหม่เขาเห็นดอยสุเทพกันนะ
เขาดีใจเขาแฮปปี้กันมากยิ่งกว่า
ตบไม้ตบมือกันเลยที่เชียงใหม่เขาบอกว่าแล้ว พี เอ็ม สองจุดห้าหมดไปแล้ว
ขอให้ฝนตกอีกแต่ขนาดเดียวกันวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยา
เขาออกประกาศฉบับที่สิบเก้านะฮะว่าพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นบริเวณประเทศไทยขนาดเนี้ย
ก็จะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกบางพื้นที่
เพราะอะไรมันอากาศร้อนและมีฝนตกอย่างลูกเห็บมามาอยู่แล้วรวมถึงฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะฮะ น้อยลงแหละ แต่ยังคงมีผลกระทบแน่นอนภาคเหนือยังคงมีฝนอยู่นะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่าน อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรและตาก อืม อ๋อ
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้น
โดยอย่างแรกเนี่ยอยากจะเตือนพี่น้องชาวภาคเหนือนะครับ
หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือใต้ต้นไม้ใหญ่
สำหรับเกษตรกรนะฮะควรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่เกิด
กับผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย
เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ย
เดี๋ยวจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
เพราะฉะนั้นเมื่อความเย็นมาเจอความร้อน
ไทยตอนบนก็จะทำให้มีอุณหภูมิเนี่ยอย่างแรกเลย

นะครับแล้วก็แน่นอนถ้าสมมุติมันลดลงเลย

ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์

วันนี้เขาบอกว่าจากพายุมีพระติดถ้ำอยู่สามองค์
ตอนนี้ได้ติดตามกันบ้างไหม
ถ้าสมมุติคุณดูจริงวันนี้มีพระเอ่อ

ภายในบริเวณสำนักสงฆ์ที่จังหวัดพิศนุโลก

พิศนุโลกเนี่ยน่าจะมีพายุมาหลายวันแล้วนะฮะ

ก็ไปปรากฏในสำนักสงฆ์
ในอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
หลายวันแล้วกระทั่งมีฝนตกลงมา

ท่วมสูงปิดปากถ้ำเลย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งปฏิบัติการ

นักประดาน้ำชุดแรกเนี่ยเดินทางเข้าไปในถ้ำเรียบร้อยแล้ว

สามรูปไปปฏิบัติธรรมในถ้ำ

ก็เลยออกมาไม่ได้ตอนนี้หน่วยกู้ภัย
ว่ายน้ำเข้าไปช่วยแล้วนะฮะโอเค

ได้ชมละครหลายครั้ง

มีโอกาสได้กลับมาเจอแม่อีกครั้งหนึ่ง
เรื่องนี้มีเกิดขึ้นอันนี้ยิ่งกว่านิยายอีกทีเดียวนะคะมีจริง
แม่สามีโผล่กอดว่าที่สะพ้าย
หลังจากรู้ว่าเป็นลูกสาวที่หายไปนาน

แม่ของฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยนะคะเขาได้พบกับ
โดยลูกสาวของเธอก็คือเจ้าสาวในพิธี

ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเมืองซูโจมณฑลเจียงซูประเทศจีน
ตามรายงานของสื่อจีนเขามีการระบุ
ระหว่างที่พิธีการแต่งงานของคู่รักหนุ่มสาวกำลังดำเนินการไปด้วยความอบอุ่น
ฝ่ายแม่เจ้าบ่าวเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นปานที่มือของลูกสะพ้ายก่อน
ซึ่งปานดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับปานของลูกสาวของเขา
ที่หายตัวไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
เขาก็เลยตัดสินใจถามพ่อแม่ของเจ้าสาวว่า
พวกคุณรับเด็กคนนี้มาเลี้ยงหรือเปล่า
ด้านพ่อแม่ของจังเจ้าสาวก็ตกใจอย่างสิ
ได้ยังไง เออเรื่องพวกนี้เขาก็รับตัวเจ้าสาวมาเลี้ยงนั้น
เป็นเรื่องที่เขาเก็บมาเป็นความลับหมดเลย

ในที่สุดความจริงถูกเปิดเผย
ทั้งคู่น่ะพบทารกเพศหญิงคนหนึ่งที่ข้างถนนเมื่อยี่สิบปีก่อน
ก็เลยตัดสินใจว่าเอาล่ะฉันจะเอามาช่วยเหลือ

เมื่อความจริงทั้งหมดปรากฏปรากฏว่าฝ่ายเจ้าสาวร้องไห้เลยค่ะ

อย่างไรก็ตามก็ยังมีการแต่งงานดำเนินต่อไปอยู่

ถึงว่าจะเป็นลูกแท้ของคุณแม่เจ้าบ่าว
แต่ทั้งสองไม่มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือดเลย

ดังนั้นนั่นก็คือเหมือนรับผู้ชายจริง

แต่ว่าตัวผู้หญิงเนี่ยเป็นลูกแท้ของเขา

เพราะรู้ว่าเป็นแม่เนี่ยคืออดแล้วนะ

มีสัญลักษณ์อะไรที่อยู่ในร่างกายอะไรอย่างนี้

ดูสิมีปาน ถ้ามีสร้อยติดตัวไปสร้อยหายโดนขายตั้งแต่ตอนแรกแล้ว

แต่ก่อนเห็นไหมเป็นรูปหัวใจแล้วเอามาต่อกันอย่างนี้

สนุก ว่าแหมคุณแม่ก็ทำละครได้หรือก็เล่นละครแล้วนะเป็นนาง

ไม่เอาไม่เอาเล่นนิดหน่อยพอแล้ว

เขาบอกว่าเจอนุ่มสองคนนะ
ไปทำให้รถตีทั้งถนนเลยนะคะ
เขาไปจอดรถอยู่บนถนนใช่ไหม
มีคนมาลงในทวิตเตอร์เนี่ยนะเขาบอกว่า
เผยแพร่คลิปนะคะเป็นรถยนต์คันหนึ่งจอดนิ่ง
จอดตรงนั้นน่ะอยู่ตรงไฟจราจรนะคะ
ส่วนคนขับแล้วก็เพื่อนเพื่อนเขาเป็นชาวมาเลเนี่ย
หลับ คือหลับทั้งคู่นะคะ
ซึ่งการกระทำของพวกเขาเนี่ยส่งผลให้รถเนี่ยติดยาวเหยียดเลยนะคะ
ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามที่จะมาปลุก
แต่ไม่ว่าจะปลูกยังไงก็แล้วแต่ไม้ตื่นค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงก็ไม่ตื่นไม่รู้จะทำยังไง

ก็บอกว่าระบุไว้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยก็เอาคลิปมาลงก็ต่างตกตะลึงว่า
พวกเขาทำไมถึงได้หลับลึกกันถึงขนาดนี้
นะหลับอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ
ในขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยก็ชื่นชมว่าเอาแหละ
เขาเรียกว่าถ้าเมาก็คือเมาไม่ขับ

แต่ขับนะแต่มาจอดอยู่กลางถนน

ควรตั้งใจฟังคนอื่นอ่านข่าวบ้างนะครับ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
ข่าวบ้างนะคะไม่ใช่นั่งอ่านไลน์ผู้ชายที่ส่งมา อีหนุ่มมาทำรายการบ้างดีกว่าเราอะ
อีบ้าฉันนั่งอ่านข่าวเนี่ยดูสิฉันดูเดี๋ยวฉันต้องเตรียมแบบว่าเนี่ย

ช่วยเถียงแทนหน่อยค่ะ เข้าใจได้อะเขานั่งดูข่าวเขาเตรียมอ่านข่าวต่อไป
เพราะว่าเบรกหน้าเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องโควิดตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปลามมาในคนวงการบันเทิง
หลายต่อหลายคนจะมีอัปเดตเรื่องของนักแสดงต่าง
แล้วก็แจ้งมาเรื่อยเนอะวันนี้เชียงใหม่สั่งปิดวอร์มอัพกราวนะฮะ
หลังจากที่สาวเที่ยวมาราทอนแปดวันรวดเนี่ยติดโควิด
ซึ่งเชียงใหม่เนี่ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกันสักนิด
วันนี้คือรองผู้ว่าเมื่อกี้พยายามอ่านอยู่นะฮะ
เขาบอกว่าวันนี้ไอ้การตรวจเจอโควิดเนี่ยก็กลายเป็นแบบว่ามันเกิดขึ้นพอสมควร
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังมีมติให้ปิดร้านวอร์มอัพคาเฟ่
แล้วก็ร้านกาวเป็นระยะเวลาสิบสี่วัน
เพราะฉะนั้นในช่วงสงการนี้คุณจะไปวอร์มอัพ
ซึ่งเป็นแลนดมาร์คของเชียงใหม่คุณไปไม่ได้

เพราะว่าเป็นร้านที่ปรากฏในไทม์ไลน์ของผู้ป่วย
ที่ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าผู้ป่วยเข้าไปใช้บริการตรงนี้

เพราะฉะนั้นในช่วงสงการ
ไปเชียงใหม่ไม่ถึงเชียงใหม่เนาะ ไม่ต้อง บันเทิงใช่เมืองนอกก็ รอบสามก็สถานบันเทิงแต่เมืองนอกเขาไม่เปิดหรอกคุณแม่ เมืองนอกอย่าง อังกฤษ อังกฤษเขาไม่ เปิดเลย ซึ่งเขา บอกจริงๆ แล้วว่า ผู้ป่วยที่จังหวัด
ประวัติเดินทางไปสถานบันเทิงในจังหวัดเชียงใหม่
อีกรายหนึ่งเป็นชายชาวจีนมีประวัติเดินทางไปสถานบันเทิงในกรุงเทพ
แล้วก็นนทบุรีเนี่ยปรากฏตรวจเจอโควิดได้ทั้งคู่เลย
ก็เลยแบบเอามาฝากกันโควิดลามไปถึงวงการบันเทิง
อืมนะฮะ ช่องวันก็หยุดไปวันหนึ่ง

กองละครคุณหลุดไหม นักร้อง
แต่ว่าช่วงวันที่ออกข่าวมาเนี่ยเขาก็ต้องหยุดพักไปก่อน
นักร้องรู้สึกดาหยุดแล้ว

ตอนนี้เขาตามหาอยู่คุณแม่ที่เป็น
ล่าสุดที่เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ลูกสอง
ทูบเบอร์มียูทูบเบอร์ดังติดอยู่หนึ่งคน

ยูทูปเบอร์ที่เป็นกินกินรีวิวร้านอาหารใช่ไหม

นี่ไงฉันมีรูปเลยเออมีคนบอกฉัน

ดาราคนนั้นคือ เดี๋ยวเดี๋ยว

ซึ่งเป้ยปานวาดก็ไปกินข้าวกับยูทูบเบอร์คนนึง

เขาไปเจอกันที่ร้านอาหาร

ซึ่งก็มีคนถามว่าเฮ้ยแล้วเป้ยทำไมไม่กัก
ตัวคืองี้เขาไปเจอไปเจอที่ร้านอาหาร

ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ ประมาณนี้
แต่ว่าตัวยูทูบเบอร์เขาแสดงอาการคือ๒๘

แล้วก็ไปตรวจเช็คปรากฏผลออกมาในวันที่สามสิบ

อยู่ในช่วงที่แต่ว่าแต่ว่าคุณเป้ยเองวันนี้เนี่ยเขาไปตรวจแล้ว

แต่ก็จริงมันก็ต้องอยู่ในช่วงของการกักตัว
ใช่ ต้องตรวจซ้ำ
ไม่ใช่แค่คนนี้อย่างนักร้องเองก็มีอีกหลายคน
พี่โอ๊ตปราโมทเขาออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่าเขาขอหยุดเลย
เพราะว่าเขาไปร้องเพลงในคลับที่ทองหล่อ
ยังมีพี่วงไทเทเนียมเนาะก็อันนั้นก็ไปร้องเพลงเหมือนกัน
ทั้งครอบครัวทั้งคุณนานาคุณเวย์อะไรหยุดหมด
สแตมก็ไปร้องเพลงตรงแถวทั้งนั้น
ทีนี้ก็มีแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นคนที่มาเที่ยวอะ
แล้วติดโควิดมาชมคอนเสิร์ตเขา

อย่างของวีวีโอเรตนี่คือมาจากขอนแก่น
ที่เขาไปร้องเพลงที่นั่นแล้วมีคนที่ติดเหมือนกัน
ไปชมคอนเสิร์ตแต่ส่วนของดาเนี่ย
จริงก็คือมีคนในวงของเขาติด

แต่เขาก็บอกว่าเขาสุ่มเสี่ยงดังนั้นเขาก็
รับผิดชอบ รับผิดชอบหยุดกันไปอะไรอย่างเงี้ย

ก็คืออยู่แบบว่ามีเพื่อนที่ติดโควิด
แบงค์ทิติเพิ่งไปจับใบดังใบแดงมาไม่ใช่เหรอ
นู่นไปกันไปแน่ขอนแก่น นะฮะ
ขนาดเดียวกันฉันอ่านเวลาอ่านแล้วกลัววันหนึ่งเป็นของฉันจังเลย

เอิญปริยพัฒน์นะฮะน้องไบร์ทไอ้ไบร์ทวินโดนทั้งคู่เลย

ก็คือสงครามดอกไม้อันนี้คือกองถ่ายเรื่องสงครามดอกไม้
ก็มาอยู่ใกล้กันหมดคุณแม่ก็คนนี้ก็ไปถ่ายเรื่องนั้นนะ

พี่ผัดไปเจอคนนี้คนนี้ก็พี่ผัดก็ไปถ่ายอีกกอง

ตอนนี้กลายแบบว่าอ่านข่าวแล้วแบบมันอยู่วงการบันเทิงแบบว่าเฮ้ย

ปุ๊บสักพักนาดาวทำหนังสือจดหมาย

มันใกล้เข้าไปทุกทีแล้วเนาะ

เพราะดาราก็ทำงานใกล้กันหมดอะ นอกจากคุณแม่จะเขาเรียกว่านะ จริงมันใกล้

คนก็ฟัง จริง เออไลฟ์ไหมแม่เอาไหม มันไม่สนุกมันเจอคน มันทำงาน ถ้าไม่ทำงานจะเป็นบ้า ไม่คุณแม่ติดคนที่จริงคุณแม่ อืม
ให้ใช้ให้ครบเออเป็นสิบสิบล้านคุณแม่ก็
Background คุณแม่ก็เป็นสวนหลังบ้านที่คุณแม่ทุบทิ้งมา

ถ้าเขานั่งสวนที่บ้านเขาก็ทะเลาะกับต้นไม้อีกอะ
เขาไปเที่ยวทะเลนะเขาบอกว่าภูเก็ตเนี่ยลุกเป็น
ไฟเลยนะคะเพราะว่าน้องยาย่าเนี่ยใส่ชุดนี่ไงชุดว่ายน้ำ
สีเหลืองนะคะสุดเซ็กซี่งานนี้นะ
คุณใหม่ดาวิกาเขามีการโพสต์รูปคู่กันน่ะนะคะทีนี้เนี่ย คุณเต๋อเขาก็มีการ
โพสต์ภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่น
คือหลายคนต้องพยายามแปลนิดนึงว่ามันคืออะไร

เอาสาวใหม่ก็ต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์ทันที

เรารักกันมากเลยที่รัก
เรารักแกมาก

เรารอรอกอก็เรารักกันมอม้ามาก
เลยเลยอะที่รัก
อันนี้อันนี้ทางแบบว่าคนในโซเชียลลงความคิดเห็นกันนะคะ

แต่ก็คือต้องรอคุณเต๋อออกมาพูดว่า

เขาต้องออกมาเฉลยนะไม่งั้นอึดอัดกันนะ
อยากรู้ใช่ไหมอืม เออนะ

แต่หมายความไม่มีแบบชื่อย่ออะไรเขาอยู่ในนี้ใช่ไหม

เต๋อเป็นคนแบบว่าครีเอทด้วยไง
ดังนั้นต้องต้องรอเขาว่าเขาจะออกมาบอกว่า แต่เขาอยู่

ให้เขาฟังแล้วเขาก็จะชอบชมว่าแบบเสียงเพราะ เอ้า
เดี๋ยวฉันจะต้องเชิญเปิ้ลไอลินมาออกแฉอีกแล้วเหรอ

เอ้าหมายถึงจะต้องเชิญเปิ้ลไอรินมาอีกแล้วเหรอ

เปิ้ลมึงเลี้ยงผีได้ผู้ชายได้ผัวอีกแล้วเหรอ

สำหรับมีการยุติการค้นหาพระชั่วคราวแล้ว
เนื่องจากน้ำในถ้ำเนี่ยสูงไม่หยุดเลย

แล้วก็ต้องจัดทีมเร่งช่วยพระทุดง
ซึ่งพระทุดงเนี่ยติดอยู่ในถ้ำ

ตอนนี้ก็มีการหารือกับหลายฝ่ายนะฮะให้เข้ามาช่วยเหลือ
คือเหตุการณ์อย่างที่บอกว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดพิศนุโลก
ภายในถ้ำพระไสงามบริเวณสำนักสงฆ์อำเภอเนินมะปรางเนี่ย
ปรากฏว่าตอนนี้ฝนตกหนักนะฮะแล้วก็น้ำเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำ
คิดดูว่าขนาด กู้ภัยยังดำน้ำก็ไปช่วยพระไม่ได้เลยอะ
เพราะเริ่มแรกแรกมันจะ แรงอะ อืมมัน มืดแล้วด้วยล่ะอืม
เขาบอกพระสงฆ์อายุสี่สิบหกปีชื่อพระอาจารย์นัทเข้าไปในถ้ำพระไสงามเนี่ย
โดยไปปฏิบัติสมาธิภายในถ้ำในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
ฝนมันตกอย่างหนัก ระดับน้ำในถ้ำก็สูงขึ้นสูงขึ้น

ตลอดเวลาเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบฝนก็ยังคงโปรยปลายอยู่ไม่ขาดเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าวันนี้ก็คือต้องสั่งให้หยุดหาก่อน
เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปส่งกำลังใจให้กับพระแล้วกันนะฮะ
มาอีกเรื่องหนึ่งนะคะคนก็แห่เป็นห่วงน้องมากกี้
คือว่านางเอกสามท่านนี้เข้ามาในวงการไล่กันใช่ไหมคะ
ก็จะมีมากกี้ยายาแล้วก็น้องคิมเบอร์รี่
แต่ทีนี้ทั้งสามคนก็นัดเจอกันไปทานข้าวกัน
พอทานเสร็จต่างคนก็ต่างเนี่ยแยกย้ายกันโพสต์รูปของตัวเอง
แต่ว่าทุกคนขายาวหมดเลยเนอะ
แต่ว่าทุกคนกลับไปมองที่ขาของมากกี้ว่ามันเล็กมาก
แต่จริงมากกี้ขาเล็กขาเล็กอยู่แล้ว กระดูกเขาเล็ก ใช่
เขาก็เป็นห่วงเป็นห่วงว่า
กลัวมากกี้ว่าแบบเหมือนสุขภาพจะไม่ดีอะไรอย่างนี้นะ
แต่ขาเล็กจริงนะคะดูสิเนี่ย
ไปดูน้องแบงค์ทิตินิดนึงค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าไปคัดเลือกทหารนะคะ
เรียกว่าในวันที่เจ้าตัวไปจับใบดำใบแดง
เรียกว่าสาวกรี๊ดกันหนักหน่วงมาก
เพราะว่าเวลาไปจับไปถอดเสื้อไง
ก็เลยไปเห็นแบบว่ากล้ามเนื้อของน้องเขาสักนิดนึง

กักตัว นี่แต่ของน้องเขาไปเนี่ยคือเขามีเอกสารทางการแพทย์ไป
คือแพทย์ลงความเห็นว่าหนุ่มแบงค์ถูกจัดให้เป็นบุคคลประเภทที่
ก็คือว่ากระดูกสันหลังคด
วกกับมีการผ่าตัดใหญ่ที่หน้าผาก
ปีหน้าให้มารายงานตัวอีกทีหนึ่ง

ปีแถมความแซ่บก็ไม่แผ่ว
พอมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่โอ๊ยเปิ้ล

สุดมีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ย
มูเตลูหนักมากดูดูดูดูเมตตามหานิยมสามารถสื่อจิตกับพลังงานต่างได้
โดยเฉพาะกับแม่พรายสีน้ำผึ้งน้ำมันพรายเขาบอกว่าชื่อว่าแม่ดวงใจ
ที่จิลจักรพงศ์เนี่ยให้มาเจ้าตัวพกติดตัวเสมอแล้วก็จะอธิษฐานนี่นี่นี่อธิษฐานจิต
เพิ่มพลังเสน่ห์เมตตามหานิยมจนชีวิตปังงานเงินหลั่งไหลเข้ามา
ผู้ชายไม่เคยขาดนางกล่าว

นางบอกฝรั่งโอ้ตอนนี้ฝรั่งมาหานางไม่ได้

บ้า มาออกรายการจะได้จะได้รู้